ต่อเลยนะคะจากพี่เบิร์ตเรื่องของหนอนหนอน ดักแด้อ่าอืม ดักแด้เอ
ก็บอกว่าอยากจะไปจับบ้าง อยากจับดู
หนอนดักแด้มาสู่เรื่องของไข่มดแดงกันหน่อยนะฮะ
อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นนาทีทองเลย
สำหรับการแห่ไข่มดแดงแล้วเอามาเห็นไหมฮะ
มาขายเป็นกระทงกระทงกระทงละยี่สิบสามสิบบาทนะคะตอนนี้ราคาแพงด้วยนะคะ
ขึ้นอยู่กับขนาดของไข่มดแดงนะที่สำคัญ
ตอนนี้คุณรู้ไหมปีก่อนกิโลละสักประมาณสี่ร้อยบาท
ตอนนี้กิโลละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะจ๊ะโอ้โหราคาดีเลยนะคะ

กินอะไรแบบนี้แบบเยอะมากเลยนะ แล้วลาบปากเลยอะยำไข่มดแดงนะ
ชอบมากนะคะคุณเวียงพวงมอนอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ใกล้จะหกสิบแล้วนะคะเป็นชาวบ้านโนนแสวงอำเภอประจักษ์ศิลปาคม
จังหวัดอุดรธานีค่ะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไปแห่ไข่มดแดงเอามาขายนะคะ
คือคุณเวียงเนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ถือไม้ไผ่ถังน้ำออกไปแห่ไข่มดแดง
ที่ป่ารอบหนองน้ำสาธารณะด้วยความชำนาญเห็นไหมฮะเออองศาเขาได้นะ
ไม่นานนักค่ะนี่ได้มาแล้วไข่มดแดงมดแดงก็จะแบบเต็มแบบนี้นะคะ
พอกลับถึงบ้านคุณเวียงทำไงเอาไข่มดแดงเนี่ยเทใส่ถังน้ำที่สะอาด
แล้วใช้ผ้าเนี่ยหมุนวนในถังหมุนเพื่อให้มดแดงมันเวียนหัว
พอเวียนหัวเสร็จปุ๊บนี่มันก็แยกออกมาจากไข่ของมัน ติดอะไรขึ้นมาน่ะ
ผ้าไงพี่เบิร์ตเอาผ้าไปปั่นแบบนั้นนะคะ ก็เกาะผ้า
เห็นไหมมันก็เกาะผ้าที่บอกว่ามดแดงเวียนหัวนี่ฉันพูดเองนะ ไม่ใช่นะ
แต่ว่ามันก็คงมีส่วนแหละ
หลังจากนั้นก็นำไข่มดแดงมาล้างให้สะอาดแล้วแยกขนาดของไข่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วนำไปวางไว้บนผ้าก่อนที่จะห่อด้วยใบตองเป็นกุงเป็นกุงแบบนี้เขาเรียกว่ากุงนะ
ถามว่าทำไงต่อมือถือมีใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
พี่เวียงบอกว่าก็จะแชะภาพเลยแชะภาพแล้วนำภาพเนี่ยนี่
เดี๋ยวนี้นะขายของไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วนะขายผ่านออนไลน์นะคะ
คุณเวียงบอกว่าไข่มดแดงเนี่ยถ้าขายเป็นห่อเนี่ย
อยู่หอละสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท
ขึ้นอยู่กับไซส์ขึ้นอยู่กับขนาดของไข่มดแดง
กิโลกรัมก็จะเป็นกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ
แต่ช่วงนี้ไข่มดแดงมันเริ่มหายาก
ราคามันก็สูงขึ้นก็เป็นกลไกตลาดนะครับ
กิโลกรัมละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทโอ้โห
เกือบพันแน่ต่อกิโลนะคะราคาจะแพงหรือจะถูกเนี่ย
ขึ้นอยู่กับขนาดความเต่งตึงของไข่นะคะ
วันไหนพี่เวียงบอกว่าถ้าแห่ไข่มดแดงได้
วันละสองถึงสามกิโลกรัมสร้างรายได้อย่างงามเลยนะคะ
เฉลี่ยกว่าวันละพันบาทเลยทีเดียวค่ะ โอ้ดีเลย
โอ้โหสามเท่าของรายได้ค่าแรงขั้นต่ำนะคะ
นี่แหละถือว่าช่วงหน้าร้อนเมษาพฤษภามิถุนานะคะ
ถือเป็นช่วงนาทีทองของชาวอีสานหลายคนทำงานรับจ้างทั่วไป
เช่นงานก่อสร้างก็ต้องกลับมาบ้านเกิดค่ะ
เพื่อมาแห่ไข่มดแดงแล้วก็ไปขายสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมให้กับครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะโอ้โห

หนึ่งฤดูเนี้ย จะต้องกลับมาแย่ไข่มดแดง
เขยต่างบ้านมามาเป็นเขยอยู่บ้านนี้ก็แย่เป็นเหมือนกัน

เพราะมันเป็นอาชีพเสริมของ
มันเป็นเสริมรายได้ของเจ้าของเองนะ
จะได้น้อยบางทีก็ได้น้อยบางทีก็ได้หลาย

แต่บางคนเขาเก็บได้เขาซื้อที่ได้
เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าเห็นไหม
ลุงเวียงใช้เฟซบุ๊กขายไข่มดแดง

ฉะนั้นคนอื่นอย่าไปกลัวครับผู้สูงอายุอย่าไปกลัว
หัดใช้มันฮะแป๊บเดียวมีตังค์

แต่อันนี้เราพูดตลกไป
แต่ว่าเอาจริงคือลุงเวียงแกอินเทรนด์จริง

ฉันกดไม่เป็นจะกดปุ่มไหนจะอะไรยังไง
ไม่เป็นไรลูกหลานมีคนข้างบ้านมีถามได้

เวียงลองทำคลิปวิธีการคัดแยกไข่กับมดแดงออก

เราเนี่ยคนที่อยู่ในกรุงเทพไม่ได้เห็นหรอก
ว่าการทำให้มดแดงมันเวียนหัวแล้วแยกไข่ออกจากมดแดงเนี่ยทำไง
ใช่ไหมคะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเป็นวิถีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถีชาวบ้านลองทำ เป็นวิถีชาวบ้านใช่ไหมคะ

คุณลุงเวียงอาจจะเป็นปราชชุมชนก็ได้นะ
วิธีการแยกมดแดงจากไข่มดแดง

เพราะตอนนี้เราก็เริ่มเวียนหัวแล้ว